หนุ่มใจกล้าใจกล้ามากเพราะว่าเห็นคนทำไม่ดี
เราต้องลงเข้าไปบอกเพราะว่าในขณะที่เขาขับรถไป
ไปทำธุระเขาเจอกลุ่มคนคนหนึ่งเอาขยะชิ้นใหญ่มาก
ลักษณะคล้ายกับฝ้าต่างเนี่ยนะเอาไปทิ้งข้างถนน
ในพื้นที่สาธารณะเขาบอกว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะคะ
ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ลงไปบอกกลุ่มคนกลุ่มนี้
ไปดูคลิปกันค่ะ ทำไมเอามาทิ้งตรงนี้ครับ ฮะ อะไรนะ หมู่บ้านไหน ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้งครับ
ทำไมเอามาทิ้งตรงนี้อะ อ่าไม่รู้ได้ไงนี่ที่สาธารณะเปล่า ฮะ อันนี้มันที่สาธารณะนะ คือมาทิ้งได้ไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ผมมาช่วยเขาพี่ ใครล่ะแล้วรถใครใครเจ้าของรถ เอามาจากไหนเนี่ย เออมาทิ้งได้ไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน คลิปคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียก็คือ Facebook นะคะ
ของนายพันธิวาสัตยาพันธ์ชี้จุดเกิดเหตุบอกว่าอยู่บริเวณหมู่บ้านศรีศุกร์
ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครเกิดขึ้น สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
เขาบอกตัวเองขับรถไปทำธุระที่กระทุ่มแบน
พอผ่านมาเห็นรถกระบะคันนี้สีเทาคันนี้จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็ขนเอาแผ่นฝ้าเอาฝาผนังที่เอาไว้ทำบ้านเนี่ย
ทิ้งไว้ริมทางสาธารณะเขาก็ตัดสินใจเห็นแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
ถ่ายคลิปเลยแล้วก็เดินลงไปพูดคุยกับกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่กำลังทิ้งขยะนะคะ
แล้วก็ถามว่าใครให้เอามาทิ้งแล้วทิ้งแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
คนที่ทิ้งอยู่เขาอ้างด้วยนะเขาบอกเดี๋ยวคนในหมู่บ้านศรีศุกร์
ในหมู่บ้านใกล้จะมาเก็บ เขาบอกแบบนี้ เก็บไปทำไมคะ?
แล้วคนในหมู่บ้านจะรู้ได้ยังไงอ่าและหลังจากนั้นนะคะเขาก็บอก
เขาก็คิดในใจมันไม่น่าเป็นไปได้นะ
เขาก็ถ่ายคลิประหว่างการพูดจาไว้ทั้งหมด
แต่ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ก็ไม่ยอมทิ้งจนสำเร็จเขาก็เลย
เอาล่ะเราได้หลักฐานแล้วเราขึ้นรถกลับไปบ้าน
เอาไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียแต่ว่าคือเขาบอกว่า
ว่าสรุปขยะนี่มันยังอยู่หรือว่าเขาเก็บไปแล้ว
หรือว่ามีใครเก็บเอาไปทำอะไรแล้วเขาวนรถกลับมาดูนะ
ไปพักนึงเขาวนกลับรถมาดูเอ้ามันยังอยู่ที่เดิม
ก็เลยนี่แหละค่ะตัดสินใจโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบ
นายวรสินไม้สังรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่า
จีนบอกว่าทางเทศบาลก็เรียกผู้ที่ทิ้งขยะเนี่ยมามาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแนวทางการปฏิบัติของเทศบาลจะมีพนักงานคอยดูแลเก็บขยะนอกถังอยู่แล้ว
แต่เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นคนมักง่ายลักลอบทิ้งขยะ
ซึ่งจะได้พูดคุยกับคนที่ทิ้งที่ปรากฏอยู่ในคลิปบอก
ถ้าเจออีกจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
อืมขยะเหล่านี้เนี่ยกว่าจะย่อยเนี่ยโอ้โหใช้เวลาหลายชั่วคนเลยนะ